คุณผู้ชมครับเหตุเกิดจากเรื่องของการ
กินยาผิวขาวที่คุณสุภาษาราบอก

แล้วก็อ้างว่าทำมาจากผลไม้
สมุนไพรทำมาจากธรรมชาติ

ทีนี้มีหนุ่มนักศึกษาชั้นปีที่สี่
ทานยาเพิ่มความขาวนี่แหละครับ
ที่ซื้อมาเองแล้วก็น่าจะทานเกินขนาดจนทำให้เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกรณีนี้ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี
โดยตำรวจโรงพักศรีราชาชนบุรีเข้าตรวจสอบบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน
โดยพบร่างของนายอธิวัฒน์ทองเหลืออายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชมบุรี
นั่นแหละครับนอนอยู่ในสภาพคว่ำหน้ากับพื้นห้อง
มีเลือดไหลออกทางปากและจมูก
และพบยาเสริมความงามประเภทกลูต้าไทโอน
ระบุว่ารับประทานเพิ่มความขาวให้ผิวหนังยี่ห้อหนึ่งนะ

ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง

รวมทั้งบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานครับ

ให้การว่าลูกชายเป็นคนค่อนข้างเจ้าสำอาง
และช่วงนี้อยากจะมีผิวขาวเปล่งประกายออล่า
จึงไปซื้อยาเพิ่มความขาวมารับประทานเอง
คาดว่าน่าจะกินยาเพิ่มความขาวเกินขนาด

พบศพลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว

เมื่อทางแม่ของผู้ตายไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ทางตำรวจจึงนำศพส่งให้แพทย์ชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ถ้าเสียชีวิตด้วยยาผิวขาวเหล่านี้

รอการตรวจสอบกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบไปจนถึงแหล่งผลิต

ได้รับออยไหมถูกต้องไหมปลอดภัยไหม
ผมมีคนรู้จักคนหนึ่งนะคุณเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง ค่ะ

ไปฉีดยาผิวขาวจากหมอกระเป๋า
ไปฉีดเสร็จทั้งคืนคืนนั้นเขานอนไม่ได้เลย

เหมือนมีอาการไข้อาการสั่นอาการหนาว
แล้วเขาบอกเลยนะว่าเหมือนหัวใจเขาจะหยุดเขาบอกอย่างนี้หายใจไม่ออก
เขารอดพ้นคืนนั้นมาได้หลังจากนั้นเขาไม่ทำอะไรกับร่างกายอีกเลยเขาบอก
แต่ส่วนมากคลินิกเขาก็จะให้ข้อมูล
บอกว่าเป็นการฉีดวิตามินไม่อันตรายนะคะ

แล้วก็ตรวจสอบผู้ที่ฉีดให้เราอย่างดีที่สุดด้วยนะครับ